คราวนี้มาเตือนภัยกันหน่อยเพราะว่าโจรเนี่ยชุกชุมเหลือเกินนะคะ
ชาวบ้านที่จังหวัดจังหวัดนี้สระบุรี
เขาบอกว่าโดนมาแล้วนะคะ
ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นครั้งที่สี่
มูลค่าทรัพย์สินที่ศูนย์หายไปกว่าหมื่นบาท
ตอนนี้ยังจับโจรไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ไปดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะ
โจรเนี่ยคือผู้ชายคนนี้ย่องเบาเข้าบ้านมาในยามวิการ
ช่วงสักตีสองกว่าของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
เกิดเหตุที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หกตำบลผู้กลาง
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี

ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็เหมือนกับว่า
สำรวจบริเวณรอบบ้าน
เหมือนดูว่าเอาล่ะดูลาดลาวจนพอใจแล้ว
ก็เลยทำการงัดหน้าต่าง
แล้วเข้าไปภายในบ้านทันทีค่ะ
พอเข้าไปได้อันนี้กล้องอีกมุมหนึ่งที่อยู่ภายในบ้านนะ
เขาก็ลื้อค้นทรัพย์สินของมีค่า

กลางดึกก็กะว่าคงค่อยทำ
แล้วสุดท้ายได้ทรัพย์สินเป็นที่พอใจ
ก็หลบหนีหายไปในทันที ครับ
เจ้าของบ้านมาตรวจดู
ก็พบว่าโอ้โห โดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
ก่อนหน้านี้มีคนร้ายบุกเข้ามาขโมยของแล้วกว่าสามครั้ง
ครั้งแรกนะได้เงินสดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
ครั้งที่สอง สองร้อยก็ยังเอาไป
ครั้งที่สามเนี่ยได้ไปมากหน่อยได้ไปสี่พัน
แล้วล่าสุดครั้งนี้เอาไปอีกพันสามร้อยบาท
โอ้โหโอ้โหเจ็บใจเหลือเกินมาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ตอนแรกนะเจ้าของบ้านบอกนึกว่า
คนในบ้านนี่แหละแอบขโมยเงินกันเอง
ก็เลยดูกล้องวงจรปิดก็เลยรู้ว่าไม่ใช่คนในบ้านแล้ว

ก็เลยเอาหลักฐานนี้แหละจะไปแจ้งตำรวจ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังตามจับตัวไม่ได้
ก็อยากจะให้หลายคนเฝ้าระวังกันด้วย
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยอารวาสแถวตำบลพุกร่าง
จังหวัดสระบุรีเผื่อว่ายังอยู่ระแวกนั้น
ใครอยู่ที่นั่นก็สอดส่องดูแลกันให้ดี
ปิดประตูหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อย
มีกล้องวงจรปิดก็ติดตั้งเอาไว้แล้วก็ตรวจสอบ
ใครรู้บ่อแสแจ้งตำรวจให้ช่วยจับโจรด้วยนะคะ
แสบนะสามสี่ครั้งอะ